ส่วนวันนี้ที่เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็กรณีของเด็กลูกครึ่งตกตึกสี่คนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา

ปมตกตึกตำรวจปัดฆ่าสี่พี่น้องลูกครึ่ง
เพราะประตูล็อกจากด้านในระบุร่วงมาเอง
ส่วนอาการของเด็กสามคนยังโคม่าอยู่นะ
มีหยุดหายใจแล้วก็แพทย์ต้องยื้อชีวิตด้วย
ผู้เป็นแม่ก็ต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยที่ยังไม่ได้ไปรับศพลูกคนเล็กเลยฮะ
ความคืบหน้าจากเหตุเด็กสี่พี่น้อง
พลัดตกจากห้องพักสี่ชั้นย่านรามคำแหงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีของวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ก็เป็นเหตุสลดที่สี่พี่น้องลูกครึ่งไทยสวิตช์
ตกจากห้องพักชั้นสี่ของหอพักเกษรี
ในซอยรามคำแหงสามสิบสี่นะครับ
ตอนนี้นะครับก็มีการเข้าสอบปากคำ
รัตนาประกายแก้วผู้เป็นยาย
ที่คอยดูแลเด็กทั้งสี่คนที่โรงพยาบาลอยู่
เนื่องจากอาการของหลานเนี่ย
ก็ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ
คุณยายบอกว่าอาการของหลานคนโตพ้นขีดอันตราย
และก็สามารถพูดคุยได้บ้างเล็กน้อยครับ
จากเจ้าหน้าที่จะพูดคุยกับคุณยายของเด็กแล้วนะครับ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่อง
ว่าสถานที่เกิดเหตุมันมีปัจจัยอะไร
ที่ทำให้เด็กตกตึก
แล้วก็ยังไม่ทิ้งนะครับยังไม่ทิ้ง
สำหรับการที่จะดูซิว่ามีผู้ต้องสงสัยอื่น

ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดรวมทั้งประสานข้อมูล
จากเรื่องของการพาชนะสูตรพลิกศพน้องคนเล็ก
เด็กชายคนเล็กที่เสียชีวิตไป
ตอนนี้จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าเป็นอาคารหกชั้น

บริเวณระเบียงหลังห้องมีการต่อเติมครับ
โดยนำแผ่นไม้ต่อออกจากระเบียงเป็นชั้น
มีโครงสร้างเหล็กวางทับด้วยไม้อัด
แผ่นไม้เหล่านี้ใช้สำหรับอะไรรู้ไหมคุณ
คือสำหรับไว้เก็บถ้วยชาม
หลังจากที่มีการล้างทำความสะอาดแล้ว
ลักษณะที่เราจำลองแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนกับตะข่ายตะแกรงเนี่ยกั้นอยู่นะ

ผู้เป็นยายคือคุณยายรัตนาประกายแก้ว
ยายของเด็กก็เล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเป็นคืนฝนตกหนัก
คาดว่าน้องดีดี้ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตอายุ สิบเอ็ด ขวบ
ซึ่งปกติทางครอบครัวก็จะสอนให้น้องดีดี้รับผิดชอบหน้าที่ล้างถ้วยล้างชาม
คือเขาบอกว่าน้องดีดี้พี่สาวคนโตเนี่ย
ถือว่าเป็นเด็กที่ขยันแล้วก็ดูแลน้องได้เป็นอย่างดี
เป็นเด็กคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินกว่าเด็ก
ใช่บางทีพ่อแม่ไม่อยู่พาน้องไปซื้อข้าว
ที่ร้านขายอาหารตามสั่งข้างล่างเนี่ย

แล้วก็คุณยายบอกว่าน้องดีดี้รับภาระหน้าที่ในการล้างถ้วยล้างชาม
และคงออกไปเก็บจานที่ระเบียงด้านนอกเพราะว่าฝนมันตก
แล้วก็เกิดลื่นถลายเหมือนจะตกลงมา
เรียกน้องทั้งสามคนให้มาช่วย
ทำให้แผ่นไม้รับน้ำหนักไม่ไหวมันลาดเอียง
พอลาดเอียงออกใช่ไหมฮะ
็อตที่ยึดระหว่างแผ่นไม้กับระเบียงมันก็หลุดออกจนหัก
อาจจะเป็นสาเหตุให้เด็กทั้งสี่คนตกลงมา
อันนี้คุณยายเล่านะตำรวจบ้างก็เชื่อว่า
หรือว่าน้องคนเล็กไปนั่งอยู่ตรงขอบไม้ตรงนี้
ที่เป็นที่วางจานและน้องคนเล็กเหมือนจะพลัดตก
ทีนี้พี่ทั้งสามก็พยายามที่จะวิ่งไปช่วย
จะดึงน้องคนเล็กขึ้นมาแต่ปรากฏว่าพลัดตกกันหมดเลยทั้งสี่คนนะครับ
โดยในวันเกิดเหตุบริเวณพื้นถนนหน้าอาคาร
พบร่างของเด็กหญิงพาเมล่านิรันดิโบเรลอายุ สิบเอ็ด ขวบหรือน้องดีดี้
แล้วก็พบเด็กชายลูก้านิรันดิโบเรลอายุสิบขวบ
เด็กหญิงชะนิดานิรันดิโบเรลอายุเจ็ดขวบ
แล้วก็เด็กชายธนัชชานิรันดิโบเรลอายุห้าขวบ

และต่อมานะครับน้องคนเล็กก็คือเด็กชายคณัชยาอายุห้าขวบเสียชีวิต
ตอนนี้ทั้งคุณยายและคุณแม่ของเด็กก็ต้องดูแลอาการของเด็กทั้งสามคนอย่างใกล้ชิดนะครับ
เขาบอกว่าฝนตก ดีดี้ออกไปเก็บจาน ดีดี้ทำท่าเนี้ยลื่น แล้วน้องๆหลับหมดแล้วก็เลยตะโกนเรียกน้องๆให้มาช่วย ทีนี้น้อง น้องอเล็กอะไปเหยียบไอ้ไม้กระดานอัดอะมันก็เลยหัก ตกลงไป อ่าตกลงไป
คุณยายก็เล่าให้ฟังแบบนี้แต่ว่าคุณยายย้ำอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือคุณยายบอกว่ายายเป็นคนล็อกประตูจากด้านในไว้เอง
ดังนั้นคนนอกไม่สามารถเข้าไปได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนสอบสวนแบบรอบด้าน
โดยตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่ามีผู้ต้องสงสัยหรือไม่
รวมทั้งประสานข้อมูลจากการผ่าชนะสูตรพลิกศพและผลตรวจที่เกิดเหตุจากกองพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อสรุปสำนวนคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะส่วนตอนนี้อย่างที่บอกว่าอาการของน้องดีดี้คนโตเนี่ย
คือก็ให้ข้อมูลได้บ้างแล้วแต่ว่าแต่ว่าคุณหมอยังไม่สามารถผ่าตัดได้นะคะ
เพราะว่าน้องขาหักแล้วก็ต้องรอดูอาการของปอดอีกครั้งหนึ่งก่อน
ส่วนคนที่สองน้องลูก้าตอนนี้ลืมตาได้ขยับตัวได้ก็จริง
แต่ว่าสมองบวมโหนกแก้มแตกกระดูกหักหลายแห่ง
คือน้องคนที่สองต้องตัดม้ามออกไป
ส่วนน้องคนที่สามก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาการสาหัส
แล้วก็มีข่าวว่าหยุดหายใจไปด้วยสองครั้ง
หมอก็สามารถยื้อชีวิตขึ้นมาได้แต่ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
ลูก้าคนที่สามก็พบอาการสมองบวมเช่นเดียวกันนะครับ
คุณหมอก็ผ่าตัดเด็กทั้งสองคนไปแล้วหนึ่งรอบ
แล้วก็ยังตรวจพบม้ามฉีกทั้งคู่อีกนะครับ
ก็ต้องผ่าตัดเอาม้ามออกคุณคิดดูเด็กสิบขวบกับเด็กห้าขวบ

ส่วนศพของเด็กชายคณัชชาอายุห้าขวบเนี่ย
ยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่าแม่ของเด็กยังไม่พร้อมที่จะนำศพออกไปนะครับ
จากแม่ของเด็กยังมีภาระในการดูแลลูกอีก๓คน
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาล
ก็อยากจะรอให้มีความพร้อมมากกว่านี้

ก็นอกจากขาซ้ายหักแล้ว

แล้วก็ยังตรวจพบดวงตาข้างซ้าย
เห็นภาพซ้อนปอดมีฝ้าอีกนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นแม่แม่ของเด็กคือนางสาวรัติการประกายแก้วนะครับ
ยืนยันว่าทางครอบครัวยังไม่ได้เดินทางมารับ
เด็กชายคณัชชาหรือว่าน้องอเล็กวัยห้าขวบ
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
จากขณะนี้ยังมีลูกอีกสามคน
ที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
โดยคำเปิดเผยของผู้เป็นแม่เนี่ย
คุณแม่เปิดเผยกับทางทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์นะครับ
แล้วก็เท่าที่สอบถามทั้งคนรอบข้างมา
แล้วก็ลูกสาวคนโตที่พอจะพูดได้เนี่ย
ก็พบว่าก่อนเกิดเหตุพี่สาวคนโตคือเด็กหญิงดีมาเนี่ยนะครับ
หรือว่าน้องดีดี้คือออกไปล้างจานที่ระเบียง

น้องทั้งสามคนก็เลยมาช่วยกันล้างจาน
เพราะต้องการให้พี่สาวคนโตไปต้มมาม่านะครับ
ระหว่างนั้นน้องคนเล็กที่เสียชีวิต
ไปนั่งตรงแผ่นไม้ที่ทำไว้วางของริมขอบทะเบียง

พี่ทั้งสามคนรวมถึงน้องดีดี้ที่กำลังต้มมาม่าอยู่เนี่ย
ก็รีบที่จะคว้าตัวน้องคนเล็ก

และเด็กทั้งสามคนก็พลัดตกลงไปนะครับ
ก็เป็นคำเปิดเผยจากผู้เป็นแม่นะครับ
ส่วนเรื่องของผู้เป็นพ่อนั้น
แม่ก็บอกว่าพ่อของเด็กไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่ผ่านมา

แล้วก็หากเขาเปิดรับบริจาคขอความช่วยเหลือ
ขออย่าไปบริจาคให้ทางฝั่งของพ่อ
คือตอนนี้คุณพ่อก็บอกว่าอยากที่จะเอาน้องที่เหลือ๓คนไปเลี้ยงเอง
แต่คุณตาก็ไม่ให้บอกว่าที่ผ่านมาเป็นสิบปี

จะเก็บหลานเอาไว้เลี้ยงเอาไว้ดูแลเองนะคะ